คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาค่ะได้ตัวแล้วนะคะ
วัยรุ่นที่ไปก่อเหตุรุมทำร้ายในแบงค์หรือนายนพรัชบุญรัฐ
อายุยี่สิบสามปีที่บุรีรำที่เขากลับบ้านที่บุรีรำ
นั่งอยู่หน้าร้านแล้วถูกวัยรุ่นไปรุมทำร้าย
ทั้งทั้งที่ไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อนแล้วก็ในแบงค์เป็นคนอนาคตไกลนะ
เรียนอยู่หอการค้าไปแข่งเต้นโอ้โหได้รองแชมป์ระดับโลกอะค่ะ
นี่คือสี่คนนี้ค่ะที่ถูกออกหมายจับนะคะ
และเจ้าหน้าที่ก็กดดันอย่างหนักนะคะ
จนสุดท้ายญาติพามามอบตัวที่สพลหารทรายที่บุรีรำ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนยี่สิบสามธันวาคม
แต่ในในคลิปภาพเหตุการณ์นี้คุณไม่ใช่ลักษณะแบบนี้
ฟาดเขาโอ้โหทั้งเตะทั้งต่อย
เขากระโหลกล้าวเลยนะในแบงค์เนี่ยนะคะ
คนนี้ที่เข้ามอบตัวเนี่ยค่ะไปก่อเหตุตามคลิปภาพนี้แหละ
เขากลับบ้านที่บุรีรำครับเขาก็นั่งอยู่หน้าร้าน
วัยรุ่นมาถามขอเหล้าขออะไรเขาก็ให้ด้วยความหวังดี
แล้วก็ไปทำร้ายเขาในแบงค์นี่โอ้โหแข่งเต้น
เป็นรองแชมป์โลกนะแต่กลับโดนทำร้ายจนตอนนี้ยังเจ็บหนักอยู่เลยนะคะ
นี่ค่ะหน้าตาของคนเจ็บนะคะ
จนสุดท้ายขออนุมัติศาลออกหมายจับ วัยรุ่นสี่คนแล้วก็ได้ตัวเรียบร้อย
นี่คือ น้องแบงค์ยังนอนอยู่โรงพยาบาล
ต้องอาจจะผ่าตัดสมองกระโหลกร้าวอะค่ะ

คนที่มอบตัวประกอบไปด้วยนายวรพลกงประโคนหรือมอสอายุ
นายวิกรมกงประโคนหรือกล้าอายุยี่สิบสองเป็นพี่น้องกันร่วมกันก่อเหตุ
นายอนุชาทองโปรดหรือตานอายุ
นายสนทยากงทองหรือโจอายุยี่สิบสองค่ะสี่คนนี้นะคะ
แล้วก็อีกคนนึงก็นู่นหลบหนีอยู่ในพื้นที่
แต่สุดท้ายถูกออกหมายจับอะค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่กดดันนะคะ

ทั้งสี่คนนี้รับสารภาพนะคะ
ว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายในแบงค์จริง
ไปทำเขาทำไม วันเกิดเหตุเป็นวันเกิดของในกล้า หนึ่งในผู้ก่อเหตุนะคะ ก็ไปดื่มกินไปเป่าเค้กวันเกิดกันที่ร้าน อ่าแล้วยังไง
ในกล้าอ้างว่าที่ก่อเหตุทำร้ายแบงค์เนี่ยเพราะไม่พอใจที่เห็นแบงค์ทำสัญลักษณ์
ยกแขนไขว้กันคล้ายกับกากบาทเหมือนกับเป็นการดูถูก
เอาแขนไขว้กันเหมือนกากบาท แล้วมันเป็นจังหวะที่ตัวเองกำลังเป่าเค้กวันเกิดพอดี
เลยโมโหอ้างแบบเนี้ย ดูถูกยังไงก็ มันเหมือนดูถูกอย่างเงี้ยหรอ
ใครทราบไอ้สัญลักษณ์กากบาทอะไรมันไปดูถูกอะไรพวกนี้ยังไงเออลองส่งข้อความมาบอกหน่อย
เนี่ยก็เลยบอกว่าในกล้าเลยรอจังหวะช่วงที่พี่ชายในแบงค์เข้าห้องน้ำ เข้าไปต่อยแบงค์เลย ครับ
งั้นหมายความว่าที่คุณทำทีไปขอเล่าไปคุยกับเขาเนี่ยตั้งใจจะไปทำร้ายเขาเลยไง
ใช่เลยอย่างนี้นี่ไงคือรอจังหวะพี่ชายแบงค์เข้าห้องน้ำแล้วไปเลย
กะให้เขาเหลือคนเดียวด้วย อืม ไปเลย ในมอส ที่เป็นพี่ชายของในกล้า
ครับเป็นคนยกเก้าอี้ไปฟาดนะโอ้โหในโจกับในตานไปช่วยรุมตี
ก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะจนแบงค์เขาฟุบไปกองกับพื้นอะ
ครับก็ออกจากร้านกันไปแยกย้ายกันหลบหนี
ในกล้าในมอสสองพี่น้องกับในโจไปบ่อวิน
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะคะ ครับ
ก็จะต้องประสานกับทางโรงพยาบาลนะคะว่าอาการของแบงค์คนเจ็บเป็นยังไงบ้างนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตัวผู้ต้องหาก็ต้องตรวจโควิดสิบเก้าด้วย
เพราะว่าเขาหนีไปชนบุรีอ๋อหนีข้ามพื้นที่ไป

ใช่ก็ต้องตรวจโควิดสิบเก้าทั้งหมดแหละแล้วก็ทำเรื่องฝากขัง

นี่ญาติคนเจ็บเขาแจ้งพยายามฆ่าเลยนะถ้าฟังจากคำให้การเบื้องต้นเนี่ยนะ

ตั้งใจว่าเดินไปจะไปทำร้าย